ต่ออีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมตำรวจภูทรครองหลวงปฐุมธานีครับ
ไปจับกลุ่มเจ้าของร้านรับซ่อมรถจักรยานยนต์
เปิดร้านบางหน้าแต่ว่ารับซื้อของโจรครับ
เจ้าของรถที่ถูกขโมยไปพากันไปตรวจสอบรถที่ตำรวจยึดคืนได้นะครับ
สำหรับผู้ต้องหาที่ถูกจับก็คือนายนารินเปลื้องทัพทิมครับ
หรือว่าออสอยู่ที่ตำบลครองสามอำเภอครองหลวงปฐุมธานี
ก็มีของกลางครับเป็นรถจักรยานยนต์สามคัน
โครงรถเครื่องรถที่ชำแหละแล้วแล้วก็อุปกรณ์ซ่อมจำนวนหนึ่งนะครับ
ก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนสพครองหลวงได้สืบทราบมาว่า
บนถนนเรียบครองสามอำเภอคลองหลวง
เป็นที่รับซื้อขายแล้วก็แยกชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์

พบผู้ต้องหากำลังแยกชิ้นส่วนกันอยู่นะครับ
เป็นรถจักรยานยนต์อยู่ที่บริเวณหน้าร้านนะครับ
แล้วก็ภายในอู่ก็มีรถจักรยานยนต์อีกจำนวนหนึ่ง

ได้มีการแจ้งหายไว้ที่สพครองหลวงครับ
และจากการสอบถามนายนารินก็รับสารภาพว่า
รถจักรยานยนต์รับซื้อมาราคาคันละ สามพัน บาทเท่านั้น
แล้วก็เอาไว้ขายให้กับลูกค้าคันละ สามพันห้าร้อย บาท

ก็นำไปแยกชิ้นส่วนขายต่อครับ
มาเนี่ยเป็นรถที่เขาเอามาขายหรือ ว่า เขาเอามาขายให้ คันละเท่าไหร่ สามพันบาท เขามา ขายให้ครับ ครับ สามพันบาทครับ
แล้วแล้วเรารู้ไหมว่าเป็นเป็นรถลักมา

ครับ ครับ ใส่กะลาพืชไว้ ทำมานานยัง

ทำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียขายข้าว

ด้านนายพวัชชามะลีซึ่งเป็นเจ้าของรถที่หายไปตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย
แล้วก็นางสาวสโรชาทักษนนรถหายไปปี สองพันห้าร้อย
ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่นึกว่าจะได้รถคืนหลายปีแล้วนะครับ

โดยนายนารินก็ถูกตั้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
หรือรับของโจรพร้อมกับตรวจยึดรถจักรยานยนต์ของกลางเอาไว้ได้
แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนสพครองหลวง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ